รถกระบะคันหนึ่งก็ขับมาเร็วเหมือนกัน

สะกิดกับกาดเร็วตรงเกาะกลาง
แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นให้ไปดูคลิปวงจรปิดกันครับ
ยังไงล่ะคุณเข้าโค้งเสียหลักนิดนึง

แล้วก็มาชนร้านขายต้นไม้ตรงนี้นะฮะ
โอ้โหดูสิพลิกแบบกี่ตลบนั่นน่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนช่วงบ่ายสองครึ่งของเมื่อวานนี้นะฮะ
ตำรวจภูทรบ้านบึงรับแจ้งเหตุก็เข้ามาตรวจสอบนะครับ

ที่หมู่ห้าตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะครับ
นี่กระบะคันนี้ที่เห็นในวงจรปิดแล้วฮะ
รีโวสีเทาทะเบียนงองูยอยักษ์หนึ่งหกสองสามชนบุรี
ก็สภาพพังเสียหายมันพลิกกลับมาได้อีกทีนะคุณนะ
คนขับบาดเจ็บติดอยู่ภายในนะครับ
ก็ต้องช่วยที่จะนำตัวออกมานะฮะ
แต่คุณผู้ชมฮะยังไม่ถึงกับสาหัส
เนื่องจากคาดเข็มขัดนิรภัยตัวก็เลยไม่กระเด็นออกนอกรถ
อันนี้คือเข็มขัดนิรภัยช่วยชีวิตจริงนะเนี่ย
ใช่นะครับทีนี้เจ้าของร้านขายกระถางแล้วก็ต้นไม้เล่าให้ฟังนะครับ
บอกว่าโอ้โหถนนเส้นนี้มักเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
คือผิวถนนมันเป็นคลื่นไงคุณขลุขระนะฮะและอีกอย่างมันเป็นช่วงจังหวะโค้งด้วย
รถที่ขับมาเร็วมักจะมาสะบัดตรงนี้ทุกทีเลยคุณ
ผู้ขับขี่บางคนไม่สามารถควบคุมรถได้
ก็จะพุ่งชนไอ้กาดเร็วตรงเกาะกลางก่อนจะพุ่งเข้าร้านของเธอ
โชคดีขณะที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้หน้าร้านไม่มีใครทำงานอยู่
แต่ว่าตอนที่คนทำงานหรือว่าเธอยืนอยู่ตรงนั้น
ห่างจากจุดที่รถมันมาหงายมันมาชนมันมาอะไรตรงนี้นะฮะ

ครั้งนี้ก็ถือว่าคนขับมีสติดีและยังคาดเข็มขัดนิรภัย

ทีนี้ก็อยากเอาคลิปนี้มาฝากเตือน
ให้ผู้ใช้รถใช้ถนนระวังในการขับขี่ด้วยนะครับ